คุณผู้ชมฮะเมื่อวาน นี้เนี่ยน่าจะเป็นข่าวที่ใหญ่ที่สุด อืม
แล้วสะเทือนข้าราชการหนักที่สุดครับ
รวบอธิบดีอุทยานเรียกรับเงินซุกห้าล้าน

อยากกันนั้นเลย วอก็เด็ด
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐของผม ก็เด็ดครับพาดหัวตัวไม้ ดูสิ
ใช่ค่ะยึดห้าล้านรีดสวยจับอธิบดีโฉกรมอุทยาน
โหอยากกันนั้นเลยเพราะมีข่าวแบบนี้แล้ว

คุณผู้ชมครับถามความคิดเห็นของคุณผู้ชมหน่อย

คุณคิดว่าหน่วยงานอาดอม
หน่วยงานราชการมีการซื้อขายตำแหน่งจริงหรือไม่

แต่ถ้าสองไม่เชื่อมันจะมีได้ยังไง
เป็นความเชื่อครับเป็นความเชื่อ

คุณคิดว่าหน่วยงานราชการมีการซื้อขายตำแหน่งจริงหรือไม่
เชื่อว่ามีสองไม่เชื่อไม่มีหรอก
หรือใครไม่แน่ใจก็กดสองนี่ก็ได้นะ

อยากฟังความเห็นของแฟนข่าวที่เป็นข้าราชการเองเลย

ถ้าท่านเห็นถ้าท่านรู้สึกว่ามันมีก็กดหนึ่งมา
สุทธิ์ยุติธรรมไม่มีการทุจริตไม่มีอะไร

แต่ว่าที่เราจะให้ดูคลิปต่อไปนี้
เมื่อวานนี้ตอนแรกบรรยากาศการประชุม
ประชุมระดับผู้บริหารก็คึกคักเหมือนกันนะคุณผู้ชม
แล้วพอมีเจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยโอ้โห

ทุกคนช็อกทุกคนตกใจเกิดขึ้นที่ไหนล่ะ
ที่เกิดขึ้นกับอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะ
คุณผู้ชมคาห้องทำงานเลย
ดูภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปแล้วเจออธิบดีหน่อยค่ะ
ทำไมเก๊นี่ท่านเปิดไม่ได้

มันไปไม่ได้มันไปไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ นี่ค่ะ
คุณผู้ชมอันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าเลยนะ
นี่คือที่อาคารสืบนาคสะเทียนค่ะ
ที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ครับ
จริงตอนเช้าเขาก็มีการประชุมกันนะ
ประชุมเป็นระดับแบบผู้บริหาร
เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีผอส่วนต่างของกรมอุทยานทั่วประเทศ
เดี๋ยวประชุมระดับผู้บริหาร

มันต้องมีแบบว่ามาเข้าพบนายอวยพรอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะก็นี่แหละก็ส่วนหนึ่งอะ
จะมาเหมือนกับอวยพรปีใหม่ด้วย มาสวัสดีปีใหม่ด้วย ครับ
แล้วตอนแรกก็ประชุมกันอยู่
แต่ตอนที่ประชุมผู้บริหารเนี่ยปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่มาค่ะ
คือเจ้าหน้าที่สำนักสืบสวนและกิจการพิเศษ
สำนักงานป้องกันและปรับปรามการทุจริตแห่งชาติปปชนะ
มีตำรวจกองบังคับการป้องกันปรับปรามการทุจริต

แล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากทางสำนักงานคณะกรรมการ
ป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐปปท ก็เข้ามา
ตอนเข้ามาบรรยากาศเปลี่ยนเลยเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าทุกคนตอนนั้นก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วมีการเนี่ยคุณผู้ชม
การเข้าไปตรวจค้นรวมถึงมันมีหลักฐานอันหนึ่ง
ที่เป็นเงินสด เก้าหมื่นแปดพัน บาท
เงินตรงนี้เขาทำเครื่องหมายเอาไว้เรียบร้อยแล้ว อ๋อ

เหมือนกับลงบันทึกประจำวันเอาไว้ไง เป็นหลักฐาน อืม
แล้วมีคนเอาไปมอบให้กับอธิบดี
ก็คือนายรัชดาสุริยกุลณอายุทยาอธิบดี
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ในห้องทำงานค่ะ

ปรากฏว่าไปเจอแบงค์เนี่ยแบงค์ที่มีการทำแบบสัญลักษณ์เอาไว้แล้วอะ
ก็ตัวอย่างง่ายก็เหมือนล่อซื้อยาบ้า

ก็นี่ไปเจอเงินนี้ เก้าหมื่นแปดพัน บาทวางอยู่ที่โต๊ะทำงาน
แล้วนอกจากนั้นค่ะมีของกลางเป็นเงินสดก็เกือบห้าล้านนะ
ใส่อยู่ในซองเป็นแบงค์พันธุ์
แล้วก็จ่าหน้าซองจากหน่วยงานในแต่ละสังกัด

แล้วมีเอกสารหลายฉบับด้วยที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเรียกรับเงินอยู่ในห้อง

ทางด้านเลขาธิการปปชนายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคล
ก็บอกเลยนะใน ชั้นจับ กลุ่ม อธิบดี คือนาย รัช ดาเนี่ยรวมเป็นเงินสดจำนวนเกือบห้าล้านบาทอยู่ในห้องดังกล่าว
ไม่ได้ให้ความร่วมมือแล้วก็ ภาคเศษ ด้วยได้มีการ แจ้ง
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยถามไงว่าไอ้ซองสีน้ำตาลน่ะ มัน

ซึ่งคือเขาบอกว่าตัวอธิบดีเนี่ยนะ
บอกว่าไม่รู้ว่าซองสีน้ำตาลนั้นน่ะ
มันมีเงินอยู่ข้างใน แล้วก็เป็นเงินล่อซื้อ อืม
คิดว่าเป็นเอกสารอวยพรไอ้ที่เห็นหนาก็คิดว่าเป็นเอกสารอวยพร
แล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องด้วยเกี่ยวกับการเรียกรับเงิน
จากผู้ใต้บังคับบัญชาอันนี้คือสิ่งที่อธิบดีบอกนะคะ

มีความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สิน
หรือว่าประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ
เพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งในตำแหน่ง
ไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือไม่ชอบด้วยหน้าที่
อันนี้มันก็คือเป็นเรื่องของข้อกฎหมายแหละคุณผู้ชม
เดี๋ยวลองฟังหน่อยไหมลองฟังทางเลขาธิการปปชพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
ย้ายไปตำแหน่งที่ดีขึ้น ความจริงไม่ใช่นกต่อนะครับผมเป็นผู้เสียหายที่เขาเป็นข้าราชการด้วย นะครับ แล้วเขาได้รับผลกระทบนะครับเขาก็มา กล่าวหา ร้องทุกข์นะครับ แล้วก็เข้าไปดำเนินการ ซึ่งในผลดำเนินการเนี่ย
ก็ได้มีการขยายผลในการตรวจค้นก็ไปเจอเงินสดอีก เกือบห้าล้าน
ซึ่งเงินสดต่างๆที่มีการเก็บไว้เนี่ยนะครับ
ปรากฏบัญชีรายชื่อด้วย ของบุคคลต่างๆ
ที่เสียหายคนที่มาร้องเรียนก็ค่าราชการตัวเล็กนี่แหละ
นี่แหละพอมีการมาร้องแบบนี้แล้ว
เลยนำไปสู่การเข้าไปตรวจค้น
การไปตรวจสอบการไปจับกลุ่ม
คุณผู้ชมแต่เขาบอกว่าการเรียกรับเนี่ย

คือเป็นการเรียกรับเงินจากหัวหน้าหน่วยงานภาคสนาม
คือถ้าเกิดว่าเป็นจากงบดำเนินงาน

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจากงบดำเนินงาน

อันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องดูค่ะเพราะว่ารายละเอียดพวกนี้เนี่ย
เราอ้างอิงข้อมูลมาจากนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรนะ

จากโครงการนั้นทอนจากโครงการนี้ใช่ไหม

เรื่องนี้เนี่ยคือทางปปชเองอะนะคะได้
ได้รับแจ้งเบาะแส จากนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร
ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้า
ได้รับแจ้งมาเมื่อเดือนตุลาคมปีหกสี่นะ
บอกว่านายรัชดามีพฤติการเรียกรับเงินจากหน่วยงาน
เป็นหน่วยงานภาคสนามทั่วประเทศ
สมมุตินะใครไม่มีจ่ายนะ

จะโดนโยกย้าย แล้วก็แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในพื้นที่ที่มันอยู่ไกลๆจากภูมิลำเนาเลยค่ อ๋อ
โดนย้ายไปอยู่ไกลบ้านไกลลูกไกลเมีย
ทีนี้ก็เลยมีการวิ่งเต้นไงรายหนึ่งก็สองแสนตั้งแต่สองแสนก็มี

แล้วก็มีการเรียกเก็บเงินจากผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นรายเดือนเพิ่มเติมอีกไง โอ้โห

แล้วอย่างที่บอกค่ะอัตราส่วนจากหน่วยงานที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณ
เมื่อกี้ก็เช่นไปแล้วใช่ไหม สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคืออุทยานแห่งชาติ
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ยจะเก็บ สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากหมวดงบดำเนินงานแล้วก็ค่าใช้สอย

เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ อืม สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ใช่น้อยเลยนะ โอ้โห
โอ้โหไฟป่างานเขาหนักงานเขาหนา
ผมเนี่ยเคยไปติดตามนะไอ้รถกระบะที่ขับเข้าไป ดับไฟป่านะ
คุณผู้ชมเอ้ยผมอยากจะบอกว่า
ไอ้รถกระบาดที่กลับเข้าไปดับไฟป่าเนี่ย
ประตูนี่แทบจะต้องเอาแขนแนบไว้นะ

พังพังสภาพป่าเนี่ยผมเข้าไปทำงานกับเขาเนี่ย
ประตูแทบจะเอาแขนแนบประตูเอาไว้
เพราะอะไรเดี๋ยวประตูมันหลุดรถมันเก่า
นี่คือภาษณะที่จะใช้ในการปฏิบัติหน้าที่
นี่ย้ำสมัยผมไปทำข่าวและย้ำอีกครั้งว่า
ขณะนี้ท่านอธิบดี ท่านถูกกล่าวหา เออ
นะท่านตกเป็นผู้ต้องหา
ณเวลานี้ตามกระบวนการยุติธรรมถือ
ว่าท่านยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะผมย้ำนะย้ำย้ำย้ำย้ำนะ
นาฬิกาสี่นาทีนะนะของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมผมพูดแบบนี้เอาไว้นะ
คุณผู้ชมค่ะแล้วนักข่าวก็รายงานนะว่าหลังจากที่มีการจับกลุ่มตัวอธิบดีเนี่ย
นายรัชดาเนี่ยนะก็โดนนำตัวมาที่กองบังคับการปราบปราม
ที่บกปปเนี่ยนะคะจะสอบปากคำซึ่งท่านก็ยังยืนยันเหมือนเดิมเลย
ยังให้การปฏิเสธทีนี้พอสอบปากคำเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย
ทางอธิบดีทางทนายความเนี่ยนะก็มีการยื่นประกันตัว
ใช้วงเงินในการประกันตัวในสี่แสนบาท อันนี้เอามาเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกัน ครับ
แล้วพนักงานสอบสวนก็พิจารณานะเห็นว่านายรัชดาเนี่ยเป็นข้าราชการระดับสูง
ก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานมั่นคงแหละแล้วก็มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
ไม่น่าจะมีพฤติการหลบหนีทีนี้ก็เลยอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
อันนี้คือเป็นประมวลเมื่อวานนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ
แต่ถ้าย้อนไปเนี่ยคุณผู้ชมว่าที่มาที่ไปเริ่มมาจากอะไร
เริ่มมาจากที่คุณชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร
ชาวกะเหลี่ยงบางกลอยแต่ว่ารอบนี้คุณผู้ชมฮะ
คุณชัยวัดบอกเขายอมเปิดหน้าแรกเลยนะ ค่ะ
เขาไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวกับท่านอธิบดีนะ

คุณชัยวัดบอกว่าในช่วงนั้นเนี่ย
มีก็อยู่บ้านนะไม่ได้รับราชการอะไร
มีน้องเจ้าหน้าที่ที่รู้จักกันโทรมาบอกเขา
บอกว่าเนี่ยพี่ชัยวัดโดนผู้ใหญ่
สั่งยกย้ายตำแหน่งออกจากพื้นที่เดิม

พอเจ้าหน้าที่พยายามขอยกย้ายกลับตำแหน่งเดิม
ก็จะมีการเรียกรับผลประโยชน์
บางรายเป็นหลักแสนบางคนหลักพัน
แต่คุณชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรเนี่ย
ยืนยันไม่มีปัญหาส่วนตัวกับ อธิบดีรัชดา
แต่รับไม่ได้ที่มาสร้างความเดือดร้อน
ให้กับเพื่อนข้าราชการกรมอุทยานแบบนี้

คุณชัยวัดบอกว่าบางคนต้องไปขายทอง

แล้วอย่างหนึ่งคือไม่อยากถูกโยกย้าย
มีครอบครัวอยากอยู่ใกล้ครอบครัวต้องไปหาตังค์มา
เออนี่แหละฮะหลายคนหวังจะได้อยู่กับครอบครัว
แต่ทำยังไงต้องเสียตังค์ไปเสียทรัพย์สินไป
ก็เลยนำมาซึ่งการร้องทุกข์ครั้งนี้ครับ
คุณชัยวัดบอกครั้งนี้เขาจะเปิดหน้าชน
เขาเชื่อว่าอธิบดีไม่ได้ทำคนเดียว
และเงินเกือบห้าล้านบาทที่ไปเจอในห้องทำงานเนี่ยคุณผู้ชมฮะ

เพราะมีบางส่วนถูกแบ่งเก็บไปแล้ว

มาจากไหนมาจากเจ้าหน้าที่แต่ละสำนักทั่วประเทศ
มาจ่ายให้กับนายรัชดานี่แหละครับ น้องดูแลค่าที่พงที่พักเลี้ยงคงเลี้ยงข้าวอันนี้มีผมยอมเขาเก็บมาทุกเดือนเขาไม่รู้ได้ไง แล้วคนอื่นหยิบซองกระดาษมาคุณไม่ดูเลยเหรอมันเป็นระเบิดด้วยเหรอ ใช่ไหม บางซองเนี่ยเขียนสี่แสนกว่าบางซองเขียน เป็นล้านอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่รู้เหรอค่าอะไรอะคุณเอาค่าอะไรมาให้ผมคุณไม่รู้ได้ไง จะบอก
จะไม่รู้ได้ยังไงว่ายังไม่ได้แกะดู แกะดูทุกซองแล้วก็จดทุกซอง

คนเรามันจะไปทำคนเดียวได้ไงก็รู้หน้าที่อยู่แล้ว
รู้ระบบอยู่แล้วเอางี้ละกันรู้ระบบอยู่แล้ว

แล้วต่อเดือนต่อปีต่อตำแหน่งอะไรอย่างนี้
เขามาเขาก็ต้องทำเขาก็อยู่แล้วแต่ไม่

ผมบอกแล้วไงคนดีไม่ต้องกลัวผม

แต่ถ้าคนชั่วผมไม่กลัวใครอยู่แล้ว

ถ้าคุณคิดว่าคุณถูกคุณดีหรือว่าคุณไม่ผิด
คุณก็สู้มาตามระเบียบกฎหมายเพราะวันนี้
คุณก็เอากฎหมายคุณก็ระเบียบคุณก็เอาอำนาจ

เหมือนที่พี่เบิร์ตบอกณจนถึงตอนนี้
ท่านอธิบดียังเป็นผู้บริสุทธิ์

คุณชัยวัดบอกก็สู้ตามกระบวนกฎหมาย
คุณใช้ระเบียบนี่ใช้กฎหมายนี่คุณสู้ตามนั้นไป
และในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้
คุณผู้ชมฮะนักข่าวพอทราบข่าวเรื่องการจับอธิบดี

รับไหว้นักข่าวเฉยแล้วก็เดินเข้าห้องทำงานไป
สงสัยยังงอนเรื่องฉายาอยู่

ส่วนคนนี้ไม่ถามไม่ได้คุณผู้ชมฮะ
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ

ตกใจแต่ผิดถูกอย่างไรก็ต้องว่าตามกฎหมาย
มันมี คือ เกี่ยวกับ เรื่อง ข้าวขอ ยอมรับนะก่อน หน้านี้ไม่ เคยได้รับ แจ้งจากปปชมา ก่อน

เบื้องต้นก็เป็นอำนาจของอธิบดี
ยืนยันว่าตั้งแต่เข้ามาทำงานทั้งระดับกระทรวงและกรม
ท่านวราวุฒิบอกได้เน้นย้ำมอบนโยบายในเรื่องตำแหน่งว่าต้องโปร่งใส

ซึ่งการแต่งตั้งโยกย้ายเป็นอำนาจของอธิบดี
ก็ดำเนินการตามสายบังคับบัญชาผ่านประหลัดกระทรวง
อืม ค่ะส่วนอันนี้ล่ะ
เป็น นโยบายใช่ไหม เป็นนโยบายที่
หน่วยงานราชการเนี่ยเขาใช้กันคือ

เออเพื่อความโปร่งใสครับคุณผู้ชม
ค่ะ เนี่ยเป็นนโยบายของอธิบดีกรมอุทยานเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานั่นเอง
อืม ว่าต้องโปร่งใสนะและเป็นธรรมนะ
เสริมสร้างวัฒนธรรมและค่านิยมสุจริต

และประพฤติมิชอบนั่นเองครับ ค่ะ คุณผู้ชมครับอย่างนั้น

แล้วแล้วเราก็จะดูผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนกันเลยคำถามที่ถามว่า คุณคิดว่าหน่วยงานราชการมีการซื้อขายตำแหน่งกันจริงหรือไม่ หนึ่งเชื่อว่ามีเท่าไหร่น้ำแข็ง ครับ อืม
นี่ไม่ได้ผิดอะไรใช่ไหม ไม่ได้ ขัดข้อง นะ อ่า ไม่ไม่ ไม่ ไม่เอา มีคนเรามีความเชื่อนะครับมีความคิดเห็นเป็นของตัวเองค่ะ
ขอบคุณนะครับทุกความเห็นนะฮะ
แล้วก็อยากจะให้บรรดาปปช หน่วยงานราชการเข้าไปอ่านไลฟ์
ทั้งในยูทูปและในเฟซบุ๊ค

ท่านอยากจะได้ข้อมูลไปตรวจสอบอีกเพียบ